ที่มีน้องชายเพิ่งพ้นโทษพ้นคุกออกมาเมื่อต้นเดือนมกราคม

ตอนที่ตำรวจไปถามว่าพี่ชายอยู่ไหน

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากที่
น้องสาวที่อยู่ต่างจังหวัดของสองพี่น้องเนี้ยนะคะ

แจ้งตำรวจเลยบอกว่าไปดูที่บ้านให้หน่อย
เพราะสงสัยว่าพี่ชายคนโตต้องถูกพี่ชายคนกลางทำร้ายแน่นอนนะคะ
แล้วก็จริงอย่างที่ว่าพี่ชายคนโตกลายเป็นศพไปแล้วค่ะ

ผู้ก่อเหตุก็คือนายวีรพลผลเจริญอายุห้าสิบปีนะคะ
ส่วนผู้ตายเนี่ยคือนายมีเดชผลเจริญอายุหกสิบสามปี

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นค่ะ
การตรวจค้นครั้งนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่า
น้องสาวที่อยู่ต่างจังหวัดเป็นคนโทรมาแจ้งตำรวจเอง
เพราะว่ารู้มาว่าพี่ชายสองคนเนี่ยก็ทะเลาะกันบ่อย
หลักหลักก็คือเหมือนกับว่าคืออยู่บ้านเดียวกัน ค่ะ
ฝ่ายคนก่อเหตุก็บอกแค้นใจที่พี่ชายจะไล่ออกจากบ้านหาว่าเป็นตัวสวยก็เลยฆ่า
ส่วนฝ่ายน้องสาวก็บอกว่าตัวคนก่อเหตุพี่ชายคนรองนี่แหละ
อยากจะฮุบบ้านไว้คนเดียวก็เลยฆ่าพี่ชายคนโตนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอตำรวจเข้าไปตรวจสอบตามที่น้องสาวแจ้งไว้เนี่ย
ไปเจอนายวีรพลคนที่เกาะเหตุนั่งอยู่ในบ้านก็ถามเลยว่านายมีเดชพี่ชายอยู่ไหน
เขาก็บอกชัดเจนว่าอยู่ในบ่อเกลอะ
แล้วก็เมื่อตอนกลางวันที่ผ่านมาเพิ่งไปขอปูนขอทรายอะไรจากเพื่อนบ้าน
เอามาปิดบ่อเกลอะเรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านเขาก็เอกใจนะแต่ไม่กล้าเข้าไปถามไม่กล้าเข้าไปแบบสอดรู้อะไรมากมาย
เพราะว่านายวิรพลคนนี้ลักษณะนิสัยคือโมโหร้ายพูดจาโผงผางค่ะ
นางสาวอุมาพรสมสิทธิ์หลานสาวผู้ตายนะคะก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
หลังจากนายวีรพลพ้นโทษออกมาจากคุกต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เอง
ก็มาอยู่บ้านหลังนี้กับนายมีเดชผู้ตายแล้วก็ทะเลาะกันบ่อย
นายวิรพลชอบทำร้ายพี่ชายบางทีก็ลื้อข้าวของออกจากห้องนอนไปไว้ที่ระเบียง
หลังคาบ้านตรงจุดที่พี่ชายนอนแล้วตัวเองก็ลงไปนอนในห้องครัวชั้นล่าง
ญาติพี่น้องก็ไม่รู้จะเข้าไปช่วยยังไงเพราะก็กลัวค่ะ
ล่าสุดหลานสาวคนนี้ก็บอกว่าสงสัยนายวิรพลเนี่ยอยากจะฮุบบ้านไว้คนเดียวมากกว่า

คือเขาแย่งบ้านหลังเนี้ยเนี่ยบ้านที่เรายืนอยู่เนี่ยเขาจะอยู่คนเดียว
เขาไม่ให้เขาไม่อยากให้พี่อยู่ไม่อยากให้ใครมาอยู่ร่วม
เขาเคยไล่กันหนีหลายครั้งแล้ว

ใช่ค่ะก็ไม่ก็ไม่ทะเลาะกันทุกวันมันก็ห่างอย่างเงี้ยแต่มันก็บางครั้งก็รุนแรงบางครั้งก็ไม่รุนแรงอย่างเงี้ยแก

ไม่ดีคือยังไงคะละลานเพื่อนบ้านลูกหลาน
ใช่ละลานลูกหลานญาติพี่น้องคือไม่มีใครพูดอะไรได้ไม่มีใครทำอะไรได้คือถ้าขัดใจถ้าเตะเตะได้ ถ้าเอามีดปลาปลาได้

แกด้วยครับ แกไล่ทุกวันไหมหรือไล่เฉพาะวันนั้นวันที่มีมีเรื่องครับวันนั้น แกใช้คำพูดว่าอะไร? ครับ

ที่เป็นลักษณะที่แบบว่าผมเป็นตัวช่วยอย่างแบบนี้ครับ
เขาสารภาพว่าเกิดก่อเหตุเนี่ยคือ สิบสาม มกราคมตีสามพี่ชายเดินลงไปปัสสาวะในห้องน้ำเขาก็เดินมาหยิบท่อเหล็กแฉลงแบบนี้ค่ะ
ตามลงมาแล้วก็ฟาดท้ายทอยพี่ชายจนล้มสิ้นใจตายแล้วก็ลากศพไปทิ้งที่บ่อเกลอะนะคะ
หลังจากนั้นก็ค่อยไปขอปูนขอทรายจากญาติพี่น้องมาฉาบฝาบอกเกลอะเอาไว้แล้วก็ฝังพี่ชายไว้ค่ะ
ก็ใช้เวลาทำแผนประมาณสามสิบนาทีนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจก็นำตัวไปดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นศพค่ะ